ฟังเรื่องน่าเหลือเชื่อ

คือต้องบอกว่าพี่เจมส์เนี่ยนะเขาเป็นอีกหนึ่งคนเลย

จริงเนี่ยนะแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไม่เคยได้กราบไหว้อะไรเลย
เจมส์เนี่ยก็เอาไปไว้ที่หลังตู้ข้างเตียงอืม
หลังจากนั้นมันก็เกิดเรื่องแปลกแล้วก็มีเรื่องราวปฏิหารมากมาย
รวมไปถึงจำได้ไหมตอนนั้นเนี่ยที่พี่เจมส์เนี่ย
ได้เจอกับเหตุการณ์เครื่องบินตก

ใช่แล้วแล้วก็รอดชีวิตมาได้

พี่เจมส์เนี่ยได้ยินเสียงคนเรียก

มารู้ทีหลังจากพี่คนสนิทนะคะ
บอกว่าพระพิคเนธเนี่ยท่านไปปลุกให้พี่เจมส์ตื่นจริง

พี่เจมส์เนี่ยเขาซื้อบ้านแปดสิบห้าล้านด้วยเงินสด
เพราะตอนนั้นเนี่ยเขานึกในใจว่า
ขอให้ได้บ้านหลังนี้ทีเถอะ
ถ้าสำเร็จเนี่ยนะจะพาท่านมาตั้งบูชาไว้ในบ้าน
ซึ่งหลังจากครั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม

มาร่วมพิธีด้วยทุกครั้งเลย

เคยขออะไรที่แบบไม่คิดว่าได้แล้วได้ไหมคะแบบ

ก็คืออย่างขอบ้านมั้ง

ก็ไม่ได้ยังมีเยอะด้วยที่จะพอเพียงพอในการซื้อมัน

สามารถซื้อหลังนั้นหลังปัจจุบันได้

การที่เรามีสิ่งยึดเหนียวนะฮะแล้วเรามีกำลังใจ
แล้วเราไปลงมือปฏิบัติด้วยกำลังใจเนี่ยเราก็สามารถได้สิ่งนั้นมา
ความศรัทธามันก็ส่วนหนึ่งนะคุณผู้ชมความตั้งใจแล้วก็ขยันทำมาหากิน
มันก็ร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมกันจนประสบความสำเร็จแบบนี้